หญิงคนหนึ่งที่เธอหกล้มปกติเวลาหกล้มอะไร
เข่าถลอกบ้างเป็นแผลข้อศอกบ้าง อ่าค่ะ
คนนี้หกล้มแล้วลิ้นขาด

เจอหมอเก่งฮะหมอเก่งเขามาต่อลิ้นให้เธอใหม่ได้ฮะ

อะเดี๋ยวให้ดูลิ้นก่อน เดี๋ยวหาว่าโม

ตอนนั้นจำเหตุการณ์ไม่ได้เลยแต่ว่ามีคนเล่าให้ฟัง

แรงแล้วก็ขาดแต่ว่ามันไม่ได้ขาดแล้วหลุดออกมาอย่างนี้นะ
ไม่ใช่นะก็คือขายอย่างเงี้ย
แล้วก็โชคดีมากที่หมอต่อทัน

เลยทำให้เราอะลิ้นอะยาวกว่าคนปกติ

เองยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรวะดอม พี่ล้มยังไง

เอาไปต่อได้
นี่เธอบอกเองเลยว่านี่แหละคือลักษณะพิเศษ

เออแล้วก็ไปเจอหมอที่มาช่วยต่อให้ฮะ
โอ้โหโชคดีต่อได้ทันด้วย
แต่มัน ก็ทำให้ ลิ้นเธอ ยาวกว่า ปกติเลย วิ่งตามคนข้างบ้านแบบวิ่ง เร็วมากๆนึกอ
ส่วนการรับรู้รสชาติเนี่ยนะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยคนที่เคยมีประสบการณ์ลิ้นขาดจะเหมือนเธอหรือเปล่านะ
หลังจากคนนี้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องลิ้นขาด
แล้วก็ลิ้นยาวกว่าปกติ เนี่ยคนมาคอมเมนต์กันเยอะเลยครับคนที่เห็นค่ะ สามหมื่นห้าได
อยากให้เธอลองเออเอาลิ้นแตะจมูกได้ไหม

อาบ น้ำเสร็จ กำลังจะ นอนแล้วหรือว่า เอาลิ้นแตะ ข้อศอก

เห็นคอมเมนต์แบบ ลองเอาลิ้นแตะข้อศอกได้ไหมคะ

จะเอาลิ้นไปแตะข้อศอกคนอื่นอันนี้ได้

อาจจะเป็นเน็ตไอด อลสาขาลิ้น ยาว คนแรกของ ประเทศไทย อ่า เออ แต่ ก็เห็นคอมเมนต์แบบล้อเล เออ

นี่นี่แตะได้อะ

ไม่เอ้าเอ้ยมันทำมันทำยากเออตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ย

อันนี้ของง่ายเลยของประจำ

เฮ้ยเราเพิ่งเห็นอะไรแบบนี้นะ

แต่ลิ้นมันลิ้นไม่ใช่มัน ลิ้นเธอดูยาวกว่าปกติจริงๆ
เอออ๋อเหรอนี่ยากนะยากนะไม่ใช่ง่ายนะ

ฉันเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านกำลังทำท่านี้อยู่